ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปก็เปิดไทยรัฐทีวี
รอเชียร์อำนาจเกษตรพัฒนากันด้วยค่ะ

ที่จะแข่งขันกันในวันที่สามแล้วก็วันที่ห้ามิถุนายนนี้นะคะ
เอาจริงเอาจังกับการแข่งขันทวนาเมนต์นี้มากค่ะ
ล่าสุดนะคะก็ปิดแคมป์การฝึกซ้อมเพื่อให้นักเตะมีสมาธิค่ะ
หลังจากทีมชาติจอแดนนะคะเรียกนักเตะ ยี่สิบเจ็ด คน
ครั้งที่ สี่สิบสี่ มารายงานตัวฝึกซ้อมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ล่าสุดมีรายงานนะคะว่าอับดุลลาอาบูเซมาค่ะกุนซือทีมชาติจอร์แดน
สั่งปิดแคมป์เก็บตัวค่ะเพื่อให้ครอบครัวไม่ให้ครอบครัว
ญาติมิตรรวมถึงสื่อมวลชนเข้าไปในแคมป์
แล้วก็อยากจะให้นักเตะทุกคนมีสมาธิกับการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่
โดยจะซ้อมแบบปิดแคมป์แบบนี้นะคะไปจนถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้
ก่อนที่จะตัดตัวเหลือ ยี่สิบสี่ คน แล้วก็เดินทางมาที่ประเทศไทยในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ
จะเป็นเกมในรอบรองชนะเลิศค่ะ
ทีมชาติจอแดนก็จะพบกับสหรัฐอารับเอมิเรตนะคะ
ส่วนทีมชาติไทยค่ะจะพบกับซีเรีย
ผู้ชนะก็จะไปตัดสินแชมป์กันในวันที่ห้ามิถุนายน
รวมถึงค่ะขอเชิญชวนแฟนฟุตบอลทีมชาติไทย
ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครองราชครบเจ็ดสิบปีในปีนี้นะคะ
ด้วยการติดแฮชแท็กว่าแชมป์เพื่อพ่อ

วันนี้มีแข่งขันกันครบทั้งเจ็ดคู่เลยค่ะ
คู่ที่น่าสนใจนะคะ สิบหกนาฬิกาห้านาทีนะคะ
ราชนาวีจะพบกับสุราธานี
ซึ่งคู่นี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วย
ส่วน สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ

ชลบุรีบูเวฟแชมป์เก่าจะพบกับมเกษมบัณฑิตค่ะ